เชื่อคำพูดนี้ไหมปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งคล่อง

ตอนนี้ดังไปถึงสิงคโปร์และทั่วโลกเลยนะคะนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์
วัยสามสิบปีเขาบอกว่ามาใช้บริการแท็กซี่ไทย
ถูกโกงค่าโดยสารแถมโดนชักมีดขู่ด้วย
กลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็นคลิปปรากฏออกมา

แต่เอาเป็นว่าพอคลิปนี้มันปรากฏออกไป

มันไม่ได้อยู่แค่ในไทยหรือว่าในสิงคโปร์

คือดอมเวลามันออกไปเขาเขาไม่ได้บอกว่า
เออเขาบอกไทยแท็กซี่เลย

เนี่ยคลิปนี้ล่ะค่ะที่นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์
เธอตัดสินใจไปโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียของเธอ
แล้วคลิปนี้ในสิงคโปร์ดังมากนะคะ
แล้วปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ชาติอื่นพี่เบิร์ดดอม ครับ

ว่าไงรู้ไหม เคย เจอเหตุการณ์คล้ายแบบนี้เลย โอ้โห โทษนะฮะ

นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ภาพลักษณ์ที่มันปรากฏออกไปมันกลายเป็นแบบนี้ไป

เรานะคะนักข่าวของเราเนี่ยมีโอกาส
วีดีโอคอลไปสอบถามผู้เสียหาย
เป็นผู้หญิงชาวสิงคโปร์วัยสามสิบปีนะคะ
เธอเล่ารายละเอียดให้ฟังแบบนี้
เอาฝ่ายผู้เสียหายก่อนนี่ค่ะคนนี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะกำลังจะเดินทางจากโรงแรมย่านสุขุมวิทสิบห้า
ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อจะกลับสิงคโปร์

หมายถึงว่าทางโรงแรมแจ้งเธอว่าไม่กดมิเตอร์นะ

ถ้าเกิดว่า จาก โรงแรมที่เธอพัก ไปสนามบินสุ วรรณภูมิมัน สองร้อย We we actually um, we

ใช่ค่ะเธอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า

เงื่อนไขหนึ่งคือต่อรองเหลือสี่ร้อย

บวกกับข้อต่อรองที่สองคือต้องไม่ขึ้นทางด่วนหรือไฮเวย์

เงื่อนไขนี้นะคะแท็กซี่เองก็ตอบตกลงแล้ว
แต่ปรากฏว่าตอนขับไปไปขึ้นทางด่วน

ขึ้นทางด่วนแล้วจู่ก็เหมือนเขาคุยกันบนแท็กซี่ค่ะ
สุดท้ายแท็กซี่ไปจอดไหลทางบนทางด่วนนะ
ตอนนั้นเธอบอกว่ารู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกกลัว
ก็เลยบอกให้แท็กซี่ขับไปส่งที่สนามบิน

แท็กซี่ก็ขับไปไปถึงสนามบินค่ะ

นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวสิงคโปร์ท่านนี้

ถูกค่ะแต่ปรากฏว่าแท็กซี่ทอนให้เพียงสี่ร้อย

เธอก็เลยถามไปลักษณะคือทวงถามค่ะ
ซี่ตอบกลับมาว่าก็ค่าทางด่วนไง

หลังจากนั้นคนขับแท็กซี่ก็เริ่มมีอารมณ์แล้วก็ขึ้นเสียงนะคะ

ทีนี้เธอก็ยืนยันบอกว่าไม่เราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่าค่าแท็กซี่เหมาจ่ายคือสี่ร้อย

ก็คุณไปขึ้นเองเขาก็ไม่รู้ทาง
แต่นี่ให้แบงค์พันธุ์ไปทอนมาแค่
สี่ร้อยนั่นหมายความว่าค่าบริการรวมค่าทางด่วนหกร้อย
นี่แหละค่ะพอเริ่มมีปากเสียงกันมากขึ้นนะคะ
คนขับสุดท้ายยอมทอนเงิน
แล้ว ทอนเงินเดินไปที่รถไปหยิบมีดเห็นไหมคะ

ฝั่งข้างคนขับคือลักษณะเอามาข่มขู่
เธอบอกแบบนี้เธอบอกว่ารู้สึกช็อกมาก

ก่อนที่รอปภของสนามบินจะเดินมาดูแล
รักษาความปลอดภัยแล้วก็ถ่ายถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
บอกอีกว่าล่าสุดเนี่ยเธอสบายใจขึ้น
เพราะหลังจากที่เดินทางกลับไปที่ประเทศแล้ว
ตอนนี้ตำรวจไทยได้ติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่รายดังกล่าว

อยากรู้อย่างใจจดใจจ่อเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนขับรถแท็กซี่บอกว่า
เป็นความเข้าใจผิดของเขาเอง
ที่เข้าใจว่าต้องทอนเงินให้กับผู้โดยสารแล้วก็ทอนครบแล้วด้วย

ก็เลยทำให้ผู้โดยสารทวงเงิน
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด

เอาแล้วมีดอะพกทำไมอ๋อพกไว้ป้องกันตัว
เขาบอกแบบนี้ลองฟังชุดคำอธิบายจากโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้
ค่ะ อ๋อ มันไม่มีอะไร ผมแค่เข้าใจผิดนิดเดียวเอง จริงๆแล้วต้องทอนเขาห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ผมดันทอนไปเจ็ดไปสี่ร้อย เจ็ดสิบห้าบาทอ๋อ เขาผลักผมไงแฟนเขาผลักผมเรายังไม่
จ่ายตังค์ ผมก็ไม่มีอะไรผมก็แค่
ขอให้เขาไปนะแต่ไม่ไปทีผมก็เลยต้องไปเรียกตำรวจไงมาเคลียร์ใช่แล้ว
ผมก็นับเหรียญให้เขาแล้วผมก็ไม่ได้ขอโทษเขาตรงนั้นที่ว่าผมไม่ได้บอกเขาว่าขอโทษเขาจะติดแค่นั้นเอง

หนึ่งตัวเลขเงิน สองพล็อตเรื่องเรื่องราวที่ทั้งต่างฝ่ายเนี่ย ครับ
ต่างพูดคนละประเด็นเลย
แต่ทีนี้ทางบ้านเราก็คือกรมการขนส่งทางบก
ที่กำกับดูแลเรื่องของแท็กซี่บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกผู้ชายคนดังกล่าว
มาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันจันนี้นะคะ
เพราะถือว่าถ้าเกิดว่าผิดจริงเนี่ยเสียชื่อนะ
แต่เราก็นำเสนอให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งนักท่องเที่ยวด้วย
ทำงานให้สุจริตรักษาอาชีพไว้ดีกว่า